อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยนะครับยืนยันว่าจะสืบสานพระราชปณิธาน
โครงการพระราชดำริรักน้ำรักป่ารักษาแผ่นดินนะครับ
ล่าสุดมีการปลูกต้นไม้ทั่วประเทศไปแล้วกว่า หก ล้านต้นครับ
นายจรินทร์จักรภาคอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยกับไทยรัฐทีวีถึงการเดินหน้าโครงการพระราชดำริ รักน้ำรักป่ารักษาแผ่นดินว่า
แม้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจะเสด็จสวรรคตแต่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจะยังสานต่อเพื่อสนองพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในการอนุรักษ์ป่าและแหล่งต้นน้ำให้คงอยู่อย่างยั่งยืนพร้อมทั้งพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกและอุปโภคบริโภค
โดยล่าสุดกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้เข้าไปปรับปรุงบำรุงรักษาและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน จัดหาน้ำอุปโภคบริโภคได้อย่างเพียงพอ
สร้างภาชนะกักเก็บน้ำขนาดใหญ่เพื่อเป็นแหล่งน้ำสาธารณะในหมู่บ้านที่ไม่มีน้ำประปา แปดร้อยแปดสิบเอ็ด หมู่บ้านใน ห้าสิบสี่ โครงการ ส่วนหมู่บ้านทั่วไปมี เก้าร้อยห้า โครงการ มี ห้าร้อยเก้า โครงการนะครับ
ขณะที่การสร้างและพัฒนาน้ำในพื้นที่ขาดแคลนและพื้นที่แห้งแล้งทำไปแล้ว หกร้อยหกสิบเก้า โครงการ และปลูกต้นไม้รักษาสมดุลธรรมชาติไปแล้วกว่า หก ล้านต้นทั่วประเทศครับ
เราจะต้องร่วมกันสร้างผืนแผ่นดินเนี่ยให้มีมันให้มันมีความสมดุลก็คือการปลูกต้นไม้รักษาสมดุลทางธรรมชาติ เพราะที่ผ่านมาเราก็ละเลย จะเห็นได้ว่าก็มีป่าถูกบุกรุกมาก ที่สาธารณะที่ป่าก็ถูกคนบุกรุก เพราะนั้นมันต้องปลุกจิตสำนึกของคนขึ้นมาว่า ทำอย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว นะครับ ถ้าผืนปล่อยลักษณะนี้ต่อไปเนี่ย ไอ้ภาวะโลกร้อนที่เรา

มีการดำเนินการเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมา ในโอกาสที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี โดยจะดำเนินการไปจนถึงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ